ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปเห็นหาภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ

เพราะว่ามีวัยรุ่นผู้หญิงสามคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลัก
มาชนรั้วบ้านเขานะพอชนเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะฮะ
มาแล้ว แล้วก็ชนปึ้งเข้าไป นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็หายไปเลยฮะ ค่ะ
จากนั้นก็พากันขี่หนีหายไปเลยนี่รถรถนี่ทิ้งเอาไว้ตรงนี้หมดนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
แล้วก็ย้อนกลับมาทีแรกอาจจะลืม
พากันวิ่งไปแล้วก็อาจจะแบบกลับมารถก่อนดีกว่า
นี่ฮะตีสองครับตีสองของคืนวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
ในซอยเกียรติกุลหรือว่าซอยกระบี่สิบเอ็ดตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
เจ้าของบ้านเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อเรียกร้องให้วัยรุ่นที่ก่อเหตุติดต่อออกมามาแสดงความรับผิดชอบ
ไม่อย่างนั้นจะไปแจ้งความเดี๋ยวจะให้ตำรวจเนี่ยไปตามให้ถึงบ้านเลย
เจ้าของบ้านบอก นี่รั้วเขาพังเสียหายตรงนี้เห็นไหม
นี่ คือถ้าอยู่แล้วพูดแล้วคุยกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เจ้าของบ้านเขาก็อาจจะเห็นใจ ใช่ค่ะแต่นี่โอ้โหชนแล้วหนีหายไปเลย
ถูกต้องนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ ก็อย่างสภาพที่เห็นนะฮะ
ปูนหน้าบ้านแล้วก็รั้วเหล็กเนี่ยพังเสียหายนะครับบางส่วนก็หักงอ
ไม่สามารถเปิดปิดได้เหมือนเดิมอะเนี่ยตรงเนี้ยฮะ
ปูนตรงนี้ก็ถูกกระแทกไปนะครับแตกไป มีเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์สีแดงตกอยู่หนึ่งชิ้นด้วย
มันก็เลยมองไม่ชัดนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่แถวแถวนี้นี่แหละนะครับ
น่าจะตามตัวไม่ยาก เจ้าของบ้านคือนายเทพรสวงสิงห์อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
คือคืนยี่สิบเก้าสิงหาคมคืนนั้นนอนดูทีวีอยู่กับภรรยาในห้อง
อยู่ได้ยินเสียงรถชนดังอยู่หน้าบ้านแล้วมีเสียงผู้หญิงร้องด้วยความตกใจ
ก็ยังไม่ออกไปดูเลยนะฮะ เพราะว่าคิดว่าเออคงชนไม่แรงมั้ง
ไปสักพักภรรยาเดินออกมาดูดีกว่า จะได้แน่ใจว่าที่ว่ามาชนแถวแถวหน้าบ้านเนี่ย
ไม่ได้รุนแรงอะไร พอออกมาดูที่หน้าบ้าน ก็ไม่เห็นรถชนกันอยู่หน้าบ้านนะ
ทีแรกคิดว่ารถชนกันอยู่หน้าบ้านก็เลยกลับเข้าไปนอน
กระทั่งเช้าเนี่ยครับพอตื่นมาเอ้าประตูรั้วหน้าบ้านพังเสียหายหมด
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีวัยรุ่นเป็นผู้หญิงสามคน
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็เสียหลักเข้ามาชนรั้วบ้านเขาอย่างจังเลยนะฮะ

พอเสียหลักพุ่งมาชนหน้าบ้านแล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป
อยู่
ไม่ได้พูดอะไรครับมันไม่ชัดเจนนะครับ
ก็คือว่ามันมีเสียงกรี๊ดนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้หญิงทั้งสามคนนะครับ

พอกรี๊ดเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาเอารถอีกนี่คือแบบยังไงบ้างครับ ก็
สงสัยดูแล้วน่าจะตกใจครับพอชนแล้วก็น่าจะตกใจแล้วก็วิ่งออกไปแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาเอารถอะไรอย่างเงี้ย
ให้เห็นแล้วก็ออกมารับผิดชอบหน่อยครับเพราะว่าจริงค่าซ่อมพวกนี้มันไม่กี่บาทนะครับ
ดูจากสภาพแล้วนะ ก็ไม่เท่าไหร่
เราก็ได้เดินสำรวจไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าในพื้นที่ระแวกแถวนี้จะมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างลักษณะแบบที่อยู่ในกล้องวงจรปิดไหม
นี่ฮะคุณศักดิ์สิทธิ์ดูในระแวกแถวแถวเนี้ยฮะไปเจอนะครับ
จักรยานยนต์พ่วงข้างติดหลังคาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุ
คันนี้ครับนี่แล้วก็มีหญิงสาวอยู่ที่ร้านสามคนนะ
เออมันช่างบังเอิญจริงนะครับ แต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยคือนางสาวสิริรัญญาอายุสี่สิบปี
ที่เขาคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขายืนยันนะฮะบอกไม่ใช่นะไม่เกี่ยวข้องด้วย
ไม่ใช่คนก่อเหตุ แล้วจักรยานยนต์ของเขากับของที่ไปชนบ้านหลังนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่สีเดียวกันด้วยกับชิ้นส่วนที่ตกอยู่ในวันเกิดเหตุ
ก็ไม่ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้ขี่รถออกไปไหนด้วย

มีผู้หญิงสามคนที่บ้านเหมือนกัน
แต่ว่าเศษชิ้นส่วนเนี่ยมันคนละสี

เพราะว่าตามไม่เจอสักทีสามคนนี้